ว่าก็อยากจะขึ้นเวทีบ้าง เริ่มจากคนนี้เลยก็คือ
ชนาธิปสงกระสินก็ออกมาโพสต์เลยบอกว่าพี่ตองบอกอยากต่อยบ้างครับฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับพอโพสต์ออกไปเนี่ยแน่นอนก็แฟนๆก็ออกมาเชียร์
มีการกดไลค์กดแชร์กันเป็นอย่างมากเลยนะครับตองเองก็ออกมาตอบเหมือนกันนะครับ
บอกว่าสนใจนะครับสนใจที่จะขึ้นชกตองยังไม่พอหลังจากที่ออกมาตอบแล้วเนี่ย
ก็มีตั้มธนบูลเกษารัตน์ออกมาเปิดเผยด้วยเหมือนกัน บอกว่าขอเป็นคู่ชกให้กับกวินเองนะครับ
ทำให้โลกโซเชียลนี่ก็ถึงกับขำขันเลยทีเดียว แล้วก็เชียร์กันอยากที่จะให้ไฟต์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยเจ้าตองหรือว่าตั้มจะชนะนะครับ
ขณะที่อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอีกหนึ่งรุ่นก็คือสุชาวนุชนุ่มก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับ
โพสต์ข้อความนี้บอกว่าผมอยากชกกับดัสกรจัดให้ผมทีครับแล้วก็ชื่นชมลีซอธีรเทพด้วยนะครับ
บอกว่าสุดยอดมากมากกับฟอร์มที่ออกมานะครับ ดัชกรก็โพสต์ตอบกลับเหมือนกัน
บอกว่ายอม บอกสั้นๆแค่นี้เลย แล้วก็มี รอยยิ้มนะครับ แล้วก็ตัวเลขหนึ่งร้อยก็คือยอมไปแล้วนะครับ
ยังไม่ได้ขึ้นชกเลยนะครับทางสุชาวเองก็ออกมาแก้ข่าวในภายหลังด้วยนะครับ
บอกว่าจริงแล้วที่โพสต์แบบนี้เพราะว่าจริงเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
ดัสกรแล้วก็ธีรเทพจริงๆก็ถือว่าเป็นเพื่อนด้วยกันมาแล้วก็เล่นทีมชาติไทยมาด้วยกันนะครับ
ก็ถ้าสมมติว่าฝ่ายจัดการแข่งขันนี่ได้เห็นก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีไฟนี้เกิดขึ้นจริงก็เป็นไปได้นะครับ